นี่คือมหาวิทยาลัยบุรพาที่จังหวัดชนบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ก็มีการนัดชุมนุมกันเหมือนกันนะฮะ นี่เป็นภาพล่าสุดในค่ำวันนี้นะครับ
ตรงจุดนี้นะฮะ บรรยากาศก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกับที่อื่นนะฮะ
ก็เป็นลักษณะการมารวมตัวกันแล้วก็พูดถึงจุดยืนข้อเรียกร้องต่าง
ลักษณะหลักก็คือการเรียกร้องให้น้ำมนตรีต้องลาออกจากตำแหน่ง

หรือว่าแสดงการไม่เห็นด้วยกับการกระทำของเจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้
ในลักษณะการเข้ากระชับพื้นที่ที่แยกประทุมวัน
โดยการใช้รถฉีดน้ำแล้วก็ฉีดสีนะหรือว่ามีแก๊สน้ำตาปะปนมาด้วยนะครับ
ก็เป็นภาพการชุมนุมที่เป็นการชุมนุมด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีแกนนำแต่ก็จะมีคนที่คล้ายกับเป็นหัวหน้าทีมนะคะ
คอยนัดแนะ คอยชี้แจงคอยทำความเข้าใจกับกลุ่มมวลชนที่มาร่วมชุมนุมนะคะ
เป็นภาพบรรยากาศอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะก็เป็นการชุมนุมอย่างเข้าใจ
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยจริงจริงครับนี่นะคะเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะ